ขวัญสหวงศ์ค่ะ น้องวันนี้รับรางวัลด้วย
รับรางวัลก่อนลูก ปรบมือดังๆให้กับน้อง

คือครูคิสของเราค่ะ

รบกวนพี่

สักเล็กน้อยค่ะ
ได้อยู่ มีโต อ่า

กล่าวอ่าในการแข่งขันส่งเสียงของเวที

เว็บ ทำไม

แชมป์

และรางวัลนี้ทั้งสองคนรู้ก็คือน้อง โอเค
เปล่า น้องมารับรางวัลด้วยเนาะ อ่า

ก็เด็กอะค่ะอะไรอย่างนี้
ก็ดีใจค่ะที่ ยังเห็นความน่ารักของน้องอยู่นะคะณวันนี้
แล้วก็ อยากให้ เอ็นดูน้องต่อไปแล้วกันเนาะ
ทราบข่าวว่ามีแค่แป๊บเดียว
ตอนทราบเนี่ยป้าปูเอามาให้ดูค่ะแล้วเราก็อ่าน
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเครียดอะไรอะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าถ้าด่าโบก็
ก็แล้วแต่เขามันเป็นสิทธิ์ของเขาว่าเขาจะชอบใครหรือไม่ชอบใครอะไรอย่างนี้
แต่ที่สงสารก็คงสงสารพี่ปูมากกว่าแล้วก็พี่น้ำปั่นโดนไปด้วย
ก็เลยงงว่าปกติเพจแอนตี้ดาราอะไรปกติน่าจะเกลียดแค่แค่ตัวดาราหรือว่าเกลียดโบคนเดียว
แต่นี่งงว่าไปพาดพิงถึงพี่ปูด้วยแล้วก็ด้วยคำที่เขาใช้อะ
ก็งงว่ามาจากไหนเพราะเราก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรอย่างนั้น
ก็คงไม่ได้เดือดร้อนกับสิ่งที่เขาเขียนลงไป

ไม่โอเค
ก็คงรู้สึกไปพาดพิงคนรอบข้างของเรามากกว่า
เพราะว่าสิ่งที่เขาเขียนมันไม่ได้ความจริง

แล้วมาพูดถึงพี่ปูด้วย
ว่าเวลาเราไปทำงานเราให้เกียรติกับทุกท่านนะคะ
อย่างพี่ปูคือแม่บ้านมาเช็ดอะไรให้เขายกมือไหว้อะไรอย่างนี้
เอาข้าวมาให้ก็ยกมือไหว้เรา
เราก็เกรงใจทุกคนทุกคนที่ทำงานกับเรา
เราก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็เป็นธรรมดา มีคนรักที่ไหนมันก็ต้องมีคนเกลียดเราแล้วล่ะ ก็ต้องยอมรับก็ก็ดีค่ะเป็นการฝึกตัวเองฝึกความอดทนแล้วก็อด

ไม่ดีกับใครอยู่แล้วค่ะ อ่า เราให้กำลังใจตัวเองยังไงคะพี่โบค่ะ
กำลังใจตัวเองก็คงตั้งหน้าตั้งตา
ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูกต่อไปค่ะ